เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเองก็สิ่งคำสาบานขอให้มีอันเป็นไป มีคนลักพามา
ครับ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หกสิบห้าวันคดีน้องชมพู่

วันนะครับเด็กหญิงวัยสามขวบที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะ
ที่เสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟนะครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านจำได้นะครับ
ตั้งแต่เกิดข่าวเรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ย
มันมีความไม่ตรงกันของผลการ
ชนะสูตรศพน้องชมพู่จากสองโรงพยาบาล
ใช่ค่ะโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
จังหวัดอุบลราชธานีกับโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ก็มีการพูดคุยสอบถามกันมาตลอดว่าตกลงแล้วเออมันยังไงกันแน่
วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับถ้าย้อนไปถ้าท่านจำได้นะครับ
ตอนนั้นนะครับที่มีการส่งศพน้องชมพู่มาตรวจมาผ่าพิสูจน์ครั้งที่สอง
ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะฮะ
ลุงพลพามา นะวันนี้ครับมีความชัดเจนออกมา ค่ะ
แต่จะนำไปสู่การสืบสวนคลี่คลายคดีที่มันจะง่ายขึ้นหรือยากขึ้นอย่างไรเนี่ย
อันนี้ต้องดูต่อแต่แพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
วันนี้ เปิดเผยว่าตอนที่มีผลชนะสูตรในใบแจ้งตายออกมาเนี่ย
ของการส่งศพน้องชมพู่มาผ่าชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เนี่ยฮะใบเนี้ย ตอนนั้นส่งมาผ่าเป็นครั้งที่สอง ระบุไว้ว่า
ไม่ปรากฏสาเหตุการตายแต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศ
แต่ว่าผลการตรวจชนสูตรรอบแรกจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า
อวัยวะเพศไม่มีร่องรอยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิดนะคะ
นี่ฮะบอกว่าเยื่อพรมจารียังอยู่ครบสมบูรณ์
ดังนั้นประเด็นนี้จริงแล้วสำคัญมากนะคะคำถามคือแล้วทำไมถึงแตกต่างกันแบบนี้
เรื่องนี้มีคำตอบนะคะ เจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงนะคะ ถูกต้องฮะ ครับ
ย้อนไปวันนั้นเนี่ยถ้าจำได้เนี่ยตอนที่มีผลชนสูตรของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจออกมาเนี่ย
ลุงพลนี่ร้องไห้เลยนะ ลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ร้องไห้เลยบอกว่าไม่ใช่ว่าร้องไห้อะไรหรอก
คือนั่นหมายความว่าต้องมีใครทำอะไรกับหลานสาวเขา
เนี่ยฮะแล้วก็ไปสู่การเดินหน้าสืบสวนสอบสวนคดีของชุดคลี่คลายคดี
ว่าใครอุ้มเด็กไปไปทำอะไรยังไงแล้วก็ไปเสียชีวิตถูกพบศพอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
เพราะว่าในที่ประชุมคณะกรรมธิการของสภาเนี่ย
เขาเชิญมาทั้งตำรวจ เชิญมาทั้งแพทย์ด้านของนิติเวชนะ
ผ่าชนะสูตรศพเชิญเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมามาขอข้อมูลว่า
เออคดีน้องชมพู่เนี่ยตกลงเนี่ยมันยังไงกันแน่
โอ้โหแล้วคุยกันหลายเรื่องค่ะคุยกันไปจนถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ว่าการทำงานของตำรวจนี่มันละเมิดไหม
ไปสอบปากคำคนในหมู่บ้านกกอกคนในพื้นที่โอ้โหเป็นร้อยร้อยคนอย่างนี้
นี่ฮะคณะกรรมธิการชุดนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่ง เอาตรงนี้ก่อนนะเอาตรง แพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะฮะ
ที่ท่านมาประชุมคณะกรรมธิการวันนี้ที่เชิญมาชี้แจงด้วยนะ
ได้พูดถึงผลการชนะสูตรที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับผลของนิติเวช
เป็นครั้งที่สองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่มีการผ่าชนะสูตรเนี่ยนะ
ผลการชนะสูตรของสองโรงพยาบาลที่แตกต่างกันเนี่ย
แพทย์โรงพยาบาลตำรวจนะครับยอมรับในที่ประชุมคณะกรรมธิการกฎหมาย
ของสภาผู้แทนรัศดรวันนี้นะครับกรรมธิการกฎหมายและสิทธิมนุษยชนเนี่ย
บอกว่ากรณีที่พบรอยแผลและรอยฉีกขาดที่อวัยวะเพศ ของศพของน้องชมพู่
ซึ่งในใบชนะสูตรพลิกศพที่ระบุเอาไว้ว่าไม่ปรากฏสาเหตุการตาย
แต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวเพศนั้น มันอาจเกิดได้จากหลายปัจจัย
อย่างเช่น เกิดจากการเคลื่อนย้ายศพ เกิดขึ้นหลังกระบวนการผ่าชนะสูตรในครั้งแรกแล้ว
อันนี้ก็เกิดได้หรือเพราะศพเน่าอันนี้ก็เกิดได้
นั่นเท่ากับว่าเมื่อเอาครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สอง มาดูในวันนี้นะฮะ
เปิดเผยข้อมูลนี้กับคณะกรรมธิการเนี่ย
ก็แสดงว่าไม่มีใครทำร้ายน้องชมพู่
คือจากนี้ไปเนี่ยคุณแม่จะว่ายังไงนะ
บุคคลรอบข้างจะว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ฟังทาง พันธมตรีณัฐพงศ์กิติโสพลพันธ์ แพทย์นิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจก่อนนะฮะ

แต่ว่าการตรวจครั้งแรกไม่เจอว่าฉีกอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เป็นไปได้ว่าแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นภายหลังจากกระบวนการอื่น
หลังจากการผ่าพิสูจน์ครั้งแรกแล้ว เช่นอย่างที่บอกว่า
การอาจจะเกิดจากการเน่าหรืออาจจะเกิดจากการเคลื่อนย้ายศพหรืออะไรอย่างนี้
ทำให้มีบาดแผลที่เกิดภายหลังการตายได้
เรื่องการเหตุตายเนี่ยก็ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วก็พฤติการเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้ชัดเจนเหมือนกัน
ว่าเสียชีวิตจาก อย่างเช่นบอกยกตัวอย่างว่าขาดน้ำขาดอาหารอย่างนี้ครับ
หรือว่ามีถูกผู้อื่นทำให้ตายหรือเปล่าเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถบอกได้แน่ชัดเหมือนกัน
เพราะว่าจากการจดโดยพยานหลักฐานเนี่ยไม่มีสาเหตุการตายที่ชัดเจนครับ
ญาติผมหรือว่าผมเนี่ยต้องโดนผ่าเนี่ย
ขอให้ ชันสูตรแล้วลงความเห็นให้มันชัดเลยว่า
มันเกิดอะไรอย่าให้เขาต้องตีความ
มันอาจจะไปใช้เกิดประโยชน์กับเจ้าที่หาแสวงหาผลประโยชน์

ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าจะไปต่อเนี่ย
ก็นั่นหมายความว่าผลชนะสูตรของสองโรงพยาบาลเนี่ย
ก็คือไม่มีการทำร้ายร่างกายไม่ได้มีการล่วงละเมิดอะไรเกี่ยวกับเด็กเนี่ยฮะ

เอาย้อนไปดูตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
จากการชนะสูตรศพครั้งแรกของน้องชมพู่นะครับ
น้องชมพู่หายไปจากบ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
พบเป็นศพที่ภูเหล็กไฟสิบสี่พฤษภาคมตอนค่ำ
แพทย์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่จังหวัดอุบลรัชธานี
เป็นผู้ผ่าชนะสูตรศพน้องชมพู่เป็นครั้งแรกนะครับ
เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมก็คือหลังพบศพหนึ่งวัน
สภาพศพภายนอกมีร่องรอยขูดขีดตามร่างกายและแขนขากระจายเป็นหย่อม
เป็นลักษณะบาดแผลที่อาจเกิดจากกิ่งไม้นะฮะ
อันนี้ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลรัชธานีได้ระบุเอาไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่าพบมากที่สุดบริเวณแผ่นหลัง รองลงมา ก็คือเหนือข้อเท้าด้านซ้ายนะฮะ
ซึ่งเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิตนะครับ
รอยพวกขีดขวนทั้งหลายแขนขาเนี่ยนะฮะ
ส่วนอวัยวะภายใน ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานี
ผู้ผ่าชนะสูตรครั้งแรกเนี่ยระบุว่ามีหลายส่วนเริ่มเน่าจนไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้
สมองกับปอดนะฮะไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายมีเพียงการเน่านะครับ
กระโหลกศีรษะของเด็ก ไม่พบการแตกร้าว คอไม่หัก ไม่มีรอยฟกช้ำ
ส่วนในกระเพาะอาหารไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่เลย
มีเพียงของเหลวสีน้ำตาลสิบมิลลิลิตรเท่านั้นนะครับ
ที่สำคัญก็คือ อวัยวะเพศ ไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิดเยื่อพรหมจารีเนี่ยยังอยู่ครบสมบูรณ์
นี่นะฮะนี่คือผลการชนะสูตรครั้งแรก นะฮะจากทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานี
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย แพทย์ระบุว่า ระบุสาเหตุการตายไม่ได้เนื่องจากศพเน่านะครับ
นายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานี
ให้ความเห็นว่า หากไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกายก็ยังมีความเป็นไปได้ที่เด็กอาจพลัดหลงป่า แล้วก็ขาดอาหารขาดน้ำเสียชีวิต
แม้จุดพบศพ จะต้องขึ้นเขาขึ้นไปเป็นระยะทางเกือบ สองถึงสาม กิโลเมตร
แต่น้องก็มีระยะเวลาถึงสามวันจากการหายออกจากบ้านแล้วไปพบเป็นศพอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
อันนี้หมายถึงว่าคุณหมอท่านก็ให้ความเห็นว่าถึงความเป็นไปได้นะค่ะอ่า
แต่จะเป็นเรื่องที่ว่ามีใครอุ้มขึ้นไปทิ้งอะไรไว้หรือเปล่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่คุณหมอบอกว่าก็ต้องไปพิสูจน์ทราบกันต่อไป
ทีนี้พอมีผลชนะสูตรครั้งแรกเนี่ย ก็มีการส่งศพน้องชมพู่ไปผ่าชนะสูตรครั้งที่สองนะครับ
ส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
เมื่อแพทย์ได้ชนะสูตรอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แจ้งออกมานะผลชนะสูตรในใบแจ้งตายเนี่ยระบุว่าไม่ปรากฏสาเหตุการตาย
แต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ได้คำตอบแล้วว่าสุดท้ายแล้วแพทย์ระบุว่า
มันก็เกิดจากเรื่องของการเคลื่อนย้ายศพการผ่าครั้งแรกหรือว่าการเน่าของศพอะไรพวกนี้นะครับ
ตรตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนรูอื่นรูเล็กตามลำตัวนะ มีที่ด้านหลังก็มีที่หน้าท้องก็มี
นี่เป็นภาพที่แพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
บันทึกไว้ในวันที่พบศพสิบสี่พฤษภาคม
เพราะฉะนั้น รูตรงนี้จะไม่ได้เกิดจาก เรื่องของการเคลื่อนย้ายศพ
หรือว่าชนะสูตรพลิกศพการผ่าพิสูจนศพแน่นอน
แต่จะเกิดจากอะไรรอยบุ๋มของการกดทับที่น้องนอนอยู่ตรงนั้น
หรือว่าจะเกิดจากอะไร รวมทั้งคำถามก็คือ

มีการตั้งข้อสังเกตจากสภาพศพวันแรกที่ไปเจอศพ
ศพเริ่มเน่ามีแมลงวันตอมมีหนอนชอนชัยในช่องปากและจมูก
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญให้ความเห็นว่าตามหลักนิติเวท
นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าวิเคราะห์จากวงจรชีวิตของหนอนแมลงวันเนี่ยนะ
เพราะว่าไปพบอยู่ที่ปากกับจมูกของน้องอะนะ
แมลงวันจะวางไข่แล้วฟักเป็นตัวเนี่ย
จะใช้เวลาสองถึงสามวันเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นเป็นนอนแมลงวันแบบนี้
ก็คาดว่า เด็กอาจจะเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม วันก่อนพบศพ
แต่มันก็ไม่สามารถยืนยันชัดเจนได้
เพราะผู้เชี่ยวชาญบางท่านบอกว่าคือ
แมลงวันมันก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปไข่ทิ้งเอาไว้ในร่างกายคนเมื่อเสียชีวิตแล้ว
เข้าไปตอนยังมีชีวิตอันนี้มันก็เป็นได้นะฮะ

วันนี้ชัดเจนในที่ประชุมของคณะกรรมธิการกฎหมายและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
เพราะว่าได้เชิญตำรวจชุดสืบสวน เชิญกรรมการแพทยสภา
เลขาธิการราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทยมาชี้แจง
เพราะว่ามีคนร้องเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจที่คลี่คลายคดีของน้องชมพู่ที่มุกดาหาร
ว่าท่านได้ใช้ผลการชนสูตรศพแบบไหนอะไรยังไงให้เป็นประโยชน์ต่อการคลี่คลายคดี
แล้วไปละเมิดสิทธิมนุษยชนของเขาหรือไม่
ตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งรับผิดชอบดูแลคดีของน้องชมพู่นะครับ ชี้แจงกับคณะกรรมาธิการ เกี่ยวกับเรื่องการที่ตำรวจถูกร้องเรียนว่า
ละเมิดเขาหรือเปล่า ซึ่งพลตำรวจเอกสุวัสดิ์บอกว่า
เป็นเพียงการพูดคุยสักถามนะหากพูดคุยแล้วเป็นประโยชน์ก็จะสอบปากคำ
ในฐานะพยานอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็สอบปากคำในฐานะพยานไปเพียงหกสิบสามคนเท่านั้น
อยู่ในบันทึกการสอบสวนอยู่แล้ว ส่วนที่มีคนร้องเข้ามาว่า
ตำรวจเนี่ยท่านสุวัสดิ์เนี่ยท่านเคยบอกกับลูกน้องที่ทำคดีที่กกอกที่มุกดาหารบอกว่าต้องจับคนร้ายให้ได้
อย่างนี้เท่ากับว่าตั้งทงว่าต้องจับให้ได้ทำให้ตำรวจต้องพยายามไปจับให้ได้
แล้วจะไปละเมิดใครหรือเปล่า ท่านสุวัสดิ์ท่านก็ยืนยันนะครับบอกว่าไม่ได้บังคับนะฮะ
ก็คือการจับให้ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าตำรวจจะต้องไปจับแพ้แล้วไปหาใครมาให้ได้
คือถ้าจับไม่ได้ ก็จับไม่ได้ก็ต้องมีการพักคดีหยุดแล้วก็ไปหาหลักฐานเดินหน้าสอบสวนสืบสวนใหม่ตามขั้นตอน
ตรงนี้นะฮะท่านก็ยืนยันเอาไว้ในที่ประชุมนะครับ
นี่ฮะเรื่องของการประชุมคณะกรรมธิการในวันนี้ซึ่งสรุปแล้วเนี่ย พอฟังข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้ว
ทางคณะกรรมธิการของทางสภาบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่บ้านกกอกนะฮะ
เรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นในคดีของน้องชมพู่
อืมดังนั้นณวันนี้นะคะดิฉันมองว่า
ผลการชนะสูตรจากทั้งสองโรงพยาบาลแล้วก็จากการประชุมในวันนี้เนี่ย
ก็คือมีการชี้แจงออกมาจากแพทย์ที่มีการชนะสูตรว่า
คือณตอนนี้ร่องรอยบนตัวบนศพของน้องชมพู่เนี่ย
ไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายครับไม่มีหลักฐานที่จะชี้ชัดได้ว่า
มีคนถูกทำร้ายมีคนทำร้ายน้องชมพู่หรือเป็นเหตุฆาตกรรม
แต่เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นไปได้แบบนี้อืม
ซะจากว่าตำรวจจะมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมที่จะสามารถชี้ชัดได้ว่า
เป็นเหตุฆาตกรรมมีคนทำร้ายน้องชมพู่มีคนฆ่าน้องชมพู่
คือไม่ได้ฟันทงว่าไม่ได้มีคนทำนะคะไม่ได้ฟันทงว่าน้องตายเองนะคะ
คือณตอนนี้ยังไม่ได้ฟันทงแบบนั้นคือตัวคุณแม่ของน้องชมพู่เอง
ก็ยังไม่เชื่อนะคะคือถ้าจะมองว่ามันเป็นไปได้
ที่น้องเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหลงไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตเองอยู่บนนั้น
คือชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกส่วนใหญ่คือไม่เชื่อเลย
คือแม่เองก็บอกว่าแม่ก็ไม่เชื่อเพราะมันค้านกับความรู้สึกของตัวเอง
ที่เด็กผู้หญิงอายุสามขวบจะเดินขึ้นไปบนเส้นทางที่มันไกลอย่างนั้น
ลำบากอย่างนั้นแล้วก็ไปเสียชีวิตเองแบบนั้น
ทีมข่าวก็ถามนะคะว่าทำไมแม่ถึงไม่เชื่อว่าน้องขึ้นไปเอง
แม่บอกว่า คือน้องเนี่ยนะ กินแค่ไข่เจียวนะกินนิดเดียวด้วยนะก่อนจะหายตัวไปอะ
แล้วก็อาหารหลักของน้องคือนม น้องยังไม่ได้กินนมเลย
กินน้ำส้มไปนิดนึงกินไปตอนเจ็ดโมงเช้าอะเจ็ดโมงนิด
แล้วน้องหายไปเก้าโมงกว่า คือ น้องต้องหิวแล้วแหละ ครับ
ต้องเริ่มมีอาการหิวแล้วแหละถ้าหิวแล้วจะเดินขึ้นไปเหรอ
แม่บอกว่าถ้าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย
ไม่มีร่องรอยที่จะระบุได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
แม่ก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีคนพาน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
แล้วก็อาจจะทิ้งน้องไว้บนนั้นจนน้องเสียชีวิต
แม่มองมุมนี้มากกว่า แม่บอกว่าคืออยากจะ ให้ดำเนินการเรื่องคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
กว่าจะสรุปได้ว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการสรุปออกมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
ว่าน้องขึ้นไปเองหรืออะไรเป็นเพียงการสรุปจากหลักฐานการชนะสูตรว่ามีความเป็นไปได้ว่าน้องขึ้นไปเอง
ใช้คำว่าเป็นไปได้เฉย ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าอยากจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่จะให้คำตอบแม่ได้ไหมล่ะ
ถ้าเจ้าหน้าที่จะบอกว่าน้องพลัดหลงขึ้นไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟ
เสื้อของน้องหายไปไหนอะ แล้วน้องถอดเสื้อผ้าได้ยังไงอะ เออ ครับ
ซึ่งไทม์ไลน์ในวันที่ สิบสอง สิบสาม เนี่ยหลังจากน้องหายไปนะคะน้องหายไป สิบเอ็ด
แต่ทุกอย่างแม่ยืนยันว่าให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
ตำรวจรู้เรื่องดีทุกอย่าง
กังวลค่ะ กังวลเหมือนกัน แต่แม่คิดว่า
ผลสรุปการตายของน้อง แม่คิดว่าตำรวจก็น่าจะมีหลักฐาน
พอที่จะตอบคำถามแม่ได้ว่าเสื้อน้องไปไหนใครตัดผมน้อง
น้องน่าจะไปเองหรือไม่ไปเองคนในพื้นที่กับตำรวจอะ
น่าจะช่วยแม่ตอบคำถามได้แต่จริงแล้วแม่ก็กังวลค่ะ
ถ้าผลออกมาเป็นอย่างนั้นมันค้านกับความรู้สึกเราบ้างไหมครับ
มากค่ะค้านมากเพราะแม่คิดว่าน้องอะ
ไม่ได้ไปคนเดียว น่าจะมีคนพาน้องไป ครับ
การอดอาหารเนี่ยคิดว่าอดอาหารแน่แต่คนพาต้องมีคนพาไป

เพราะตื่นมาน้องกินแค่ไข่เจียวนิดหน่อยเองนิดเดียว
นมยังไม่ได้กินนมคืออาหารหลักของน้องนะ
น้องยังไม่ได้กิน แล้วน้องก็กินน้ำส้ม นิดนึง
แค่นั้นค่ะตอนนั้นคืออาหารที่กินมันเป็นแค่เจ็ดโมงกว่านะ
แล้วน้องหายน่าจะประมาณหลังเก้าโมงต้นต้น แม่คิดว่าน้องน่าจะเริ่มหิวแล้ว
ช่วงนั้นนะแล้วยังจะเดินขึ้นเขาไปถึงตรงโน้นได้เหรอ
สมมุติว่าน้องตายเช้าวันที่สิบสี่นะน้องอยู่ได้ยังไงตั้งสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แล้วท้องน้องไม่มีอาหารใช่ไหม น้องอยู่ได้ยังไงสองสามวันอะ
แม่ก็งงเหมือนกันค่ะงงอีกแหละผลของหมอคือน้องไม่มีอาหารในท้องใช่ไหม
ถ้าน้องจะตายเช้าวันที่สิบสี่แม่คิดว่าต้องมีคนให้อาหารน้อง
แม่ก็อยากจะสู้ต่อนะแต่แม่ก็ต้องคุยกับตำรวจด้วยว่าท่านได้หลักฐานอะไรไหม
หรือว่าเห็นตรงกันกับแม่ไหมหรือยังไงยังอยากจะจับคนร้ายให้ได้ทุกวัน
เพราะแม่เชื่อว่าลูกแม่ไม่ได้ไปเองค่ะเอาแค่เท่าที่เห็นนะ
เสื้อน้องล่ะถ้าเด็กไปคนเดียวต้องมีเสื้อสิ
ต้องเห็นเสื้อต่อให้ถอดก็ต้องอยู่แถวนั้นแหละเอาเอาชัดชัดแค่นี้ก็พอค่ะ
ทำเหมือนน้องเลยเจ็ดโมงกินไข่เจียวกินนิดหน่อยนะ
ให้ให้คนคนโตกินเลยอะตื่นมาเจ็ดโมงกินไข่เจียวนิดหน่อย
แล้วสดิ้งบอกแปดโมงน้องกินน้ำส้มใช่ไหมกินนิดเดียว
แล้วประมาณเก้าโมงคุณถึงขึ้นเขาคุณจะหิวไหม มาลองดู
ลองดูค่ะไม่ต้องเอาเด็กค่ะเอาผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่เลย
คุณจะหิวไหม นี่แหละค่ะคือคำพูดของแม่ของน้องชมพู่อะนะคะ
ที่แม่พูดทิ้งท้ายเอาไว้ในลักษณะที่ว่าจะลองดูไหมล่ะ
ให้ผู้ใหญ่ลองก็ได้นะ ลองทำเหมือนน้องชมพู่
ในวันที่น้องชมพู่หายไปก็คือกินไข่เจียวแค่นิดเดียว
กินน้ำส้มแค่นิดเดียวแล้วก็ลองไปเดินขึ้นภูเหล็กไฟไหมล่ะ
ว่าจะเดินไปได้ไกลขนาดไหนถ้าผู้ใหญ่เดินไปได้เท่าไหร่
น้องชมพู่เด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบก็คงเดินไปได้ไม่เท่ากับผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ
เพราะยังไงน้องก็ต้องหิวน้องก็ต้องร้อง
น้องจะกลัวอีกไหนจะอะไรอีกมันก็น่าจะมีคนได้ยินเสียงร้องของน้องบ้างอะนะคะ
ถ้าเกิดน้องแบบเดินหลงเข้าไปเองจนหิวอากาศร้อนหลงทางมันต้องมีเสียงต้องมีอะไร
มากกว่านั้นแม่มองแบบนี้นะ คือนอกจากเรื่องของเสื้อที่ยังหาไม่เจอแล้วเนี่ย
อย่างกางเกงที่เจอเนี่ยใช่ไหม คนก็ตั้งคำถามว่าเอาถ้าเกิดว่าน้องเดินขึ้นไปเอง
จนไปถึงภูเหล็กไฟเนี่ยแล้วการที่น้องไปอยู่ตรงนั้น
คือกางเกงทำไมมันถึงแบบสะอาดสะอ้านก็เปื้อนธรรมดา
มันก็ควรจะมีเรื่องของการอึการฉี่ของเด็กอะไรไหม
เราเคยคุยกับคุณครูน้องชมพู่หรือว่าคุณแม่ของน้องชมพู่ก็ยืนยันว่าน้องชมพู่
ไม่สามารถจะถอดกางเกงเพื่อจะไปเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรได้อะไรอย่างนี้
ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่เป็น ไหนจะรองเท้าแตะ
เป็นรองเท้าแตะคู่ที่มันใหญ่กว่าเป็นเบอร์ที่ใหญ่กว่าเท้าของน้องชมพู่อีก
อืมก็ไม่มีทางที่อันนี้แม่บอกนะที่น้องจะใส่รองเท้าแตะคู่นั้นอะ
แล้วเดินขึ้นไปถึงจุดที่เจอรองเท้าแตะ โอ้โหคือใส่ผ้าใบขึ้นยังลำบากเลยฮะ
นะครับทีนี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อในที่ประชุมคณะกรรมธิการวันนี้เนี่ย
นั่นเท่ากับว่ารายงานผลการชนะสูตรศพของแพทย์สองโรงพยาบาลเนี่ย
ก็ตรงกันแล้วว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
อย่างที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลที่สองที่บอกว่า
ไอ้ร่องรอยที่เจอที่ร่างกายกับอวัยวะเพศของเด็กเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการ
เคลื่อนย้ายศพก็ได้ อืมหรือว่าเกิดจากการเน่าเปื่อยของศพก็ได้
วันนี้เราเจอกู้ภัย กู้ภัยที่เป็นคนลำเลียงศพน้องชมพู่ลงมาจากภูเหล็กไฟ
ค่ะตั้งแต่วันที่พบศพเลยนะฮะคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
นี่ฮะไปเจอมานะครับกู้ภัยท่านนี้ชื่อว่าในขวัญพรมสาขาเป็นกู้ภัยทงแดง
มูลนิธิการกุศลมุกดาหารนะเขามาตอบคำถามถึงเรื่องนี้
ว่าเป็นไปได้ไหมร่องรอยต่างที่เกิดบนศพน้องชมพู่
เกิดขึ้นในช่วงลำเลียงศพลงมาวันที่เจอศพน้องชมพู่ตรงเนี้ย
ภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยฮะตรงนี้ฮะคุณระวีการแก้ววิจิตก็อยู่ด้วยนะ
นี่ฮะ ช่วงที่ลำเลียงศพลงมาเนี่ยนะครับ คือในขวัญเนี่ย
บอกว่าเขาเป็นคนลำเลียงศพน้องชมพู่ลงมาจากภูเหล็กไฟเอง
หลังจากที่พบศพนะเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
เป็นครั้งแรกที่แรกนะครับท่านผู้ชมครับ ในขวัญบอกว่า
นาทีที่ขึ้นไปลำเลียงศพน้องชมพู่เนี่ยเอางี้ก่อนนะ
คือก่อนที่จะเจอศพเนี่ย เขาไปช่วยค้นหามาแล้วนะ
วันที่หากันเนี่ยเขาก็ไปช่วยหาเอาโดรนขึ้นไปด้วย
เอาโดรนขึ้นไปบินเพื่อจับความร้อนเพื่อจะดูว่าเออ
เขาจับความร้อนตรงไหนได้เผื่อจะเด็กอยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วโดรนเนี่ยก็บันทึกเสียงแม่น้องชมพู่ไปด้วย
เพื่อไปเปิดเสียงข้างบนเพื่อเด็กได้ยินให้แม่เรียกชื่อน้องแบบ
เรียกชมพู่ชมพู่อย่างเงี้ยแล้วบันทึกเสียงใส่โดรนไปนะ
ก็เอาโดรนบินตามหานะครับจุดที่บินเนี่ย
มันไปบินอยู่คนละจุดกับจุดที่พบศพน้องชมพู่นะ ค่ะ
ช่วงนั้นบินขึ้นประมาณตอนเที่ยงถึงสี่โมงเย็น
ก็เลยไม่เจอไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบรับมาจากคนที่อยู่ในพื้นที่นั้น
เขาก็เดินทางกลับเข้าเมืองมุกดาหาร จากนั้นได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า
รองเท้าแตะของเด็กแล้วก็พบศพเด็ก
เขาก็เลยกลับมาที่บ้านกอกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
พร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานของมุกดาหาร ตอนที่ไปถึงเนี่ย
ในขวัญบอกว่าเขาพบศพน้องชมพู่ตอนนั้นก็มีผ้าคลุมไว้อยู่แล้วค่ะ
เขาก็ไปเอาผ้าออกนะเพื่อให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบ แล้วก็พลิกขึ้นนะพลิกผ้าขาวขึ้นเพื่อชนะสูตรศพเด็กอะไรแบบนี้นะฮะ
พลิกขึ้นผ้าผ้าขาวเพื่อที่จะดูข้างหลังดูคอดูฝ่าเท้าดูทุกส่วนของของศพนะครับ
พบอะไรบ้างคะพี่มันก็มีเป็นรอยจ้ำรอยเหมือนนอนทับหินนานนาน
ถ้าเกิดมันเป็นตั้งแต่ก่อนเสียชีวิตมันก็ไม่รู้ว่ามันไปโดนอะไรมา
ที่เป็นสีเขียวมันจะเป็นอาการของอวัยวะเริ่มเน่า
แล้วมันจะขึ้นเป็นค้ำ
มันไม่ใช่เขียวช้ำเพราะการถูกกระแทก

ในช่องป่าก็เริ่มมีหนอนขึ้นแล้ว
ที่หน้าอกที่หน้าอกมันจะมีหนอนติดมาอยู่
ก็ตรงกับข้อมูลที่เราได้รับทราบข่าวกันมาตลอด
ชุดกู้ภัยคนแรกที่เขาเจอศพครั้งแรก
ก็เนี่ยฮะมีหนงมีหนอนอะไรพวกนี้นะครับ
ทีนี้การลำเลียงศพลงมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือผมก็เคยขึ้นไปในพื้นที่ภูเหล็กไฟ
ขึ้นเนี่ยว่าเหนื่อยว่ายากแล้วนะ

เราก็อย่างมากก็ใช้แรงหน่อยปีนป่ายขึ้นไป
แต่ตอนลงอะโอ้โหมันต้องระวังคอยจิกเท้าคอยระวังไม่ให้มันแบบ
นี่คือภาพตอนลำเลียงเดินลงไปครับท่านผู้ชมครับ
วิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
กู้ภัยทงแดงนะฮะในขวัญพรมสาขาเนี่ยบอกว่า
ก็คือการแบกขึ้นบ่าแล้วก็ค่อยลำเลียงศพของน้องชมพู่ลงมา
โดยสลับการอุ้มกันนะฮะเป็นช่วงแวะพักสามครั้ง
ความยากลำบากก็คือเส้นทางลงเขาเนี่ยมันสูงชันมากแล้วมันมืดด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะค่อยแบกสลับกันสลับกันนะอุ้มกันเป็นช่วง
บางทีก็แวะพักแวะพักอยู่สามครั้งนะฮะจากภูเหล็กไฟก่อนจะถึงข้างล่าง
ซึ่งในที่ประชุมกรรมธิการกฎหมายของสภาวันนี้ ที่ มีการระบุว่า
ร่องรอยบาดแผลจากร่างกายแล้วก็อวัยวะเพศของเด็กอาจจะมาจากช่วงการเคลื่อนย้ายศพนั้นนะฮะ
ขวัญบอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้เนื่องจากระหว่างที่ลำเลียงศพลงมาเนี่ยมันมีบางจุดที่มันลาดชันมาก
ทำให้ศพเนี่ยก็มีการกระแทกกับบ่าของเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันแบกลงมามันก็ต้องมีอย่างแน่นอนอะ
มันปฏิเสธไม่ได้ มันเอารถขึ้นไปเอาเปรย์ขึ้นไปแล้วก็ช่วยกันหามลงมาเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
แต่ยืนยันว่าวันนั้นระหว่างที่ลำเลียงศพลงมาพยายามระมัดระวังไม่ให้ศพไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ไม่ให้ลื่นล้มแล้วนะฮะ
ระวังมากที่สุดเลยฮะวันนั้นที่ทำงานกัน
มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างอะพี่เพราะว่าศพอะมันถูกห่ออยู่แล้วมันตัวตัวศพของตัวของศพเองอะมันอ่อนมันไม่ได้แข็ง
อาจจะมีการ อาจจะมีลื่นแล้วกระแทกลงกับไหล่อย่างเงี้ยมันก็มีความยากลำบากลำบากเนี่ยครับเฉพาะเดินขึ้นไปพวกผมทีมพวกผมก็ประมาณสามครั้งนะครับที่พัก แล้ว ก็ขึ้นไปในการวางแผน
แล้วว่ากระดูกต้นคอไม่ไม่มีหักแขนขาไม่มีส่วนไหนหัก เราก็เลยมัดแล้วก็เอาใส่ซองซิปเพื่อรักษาสภาพศพ
เขาบอกแค่ว่าทางเนี้ยตรงที่สุดแล้วก็ใกล้ที่สุดคืออยู่บ้านแล้วมองขึ้นไปคือเห็นแสงไฟอยู่ในป่า
นั่นก็คือจุดตรงนั้นก็จะมีกลุ่มพานที่เขานำทางขึ้นไปครับ
เขาจะนำหน้าไปตลอดแล้วก็จะบอกเขาว่าถ้ามีไม้มีอะไรอะ
พยายามหักออกให้หน่อยเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยู่ไหล่ขวา
บางทีจะเปลี่ยนมาไหล่ซ้ายอย่างเงี้ยครับบางทีก็อุ้ม เพราะว่า ถ้าเราจะอุ้มบ่อยบ่อย
ก็คืออุ้มขวางมันขวางไม่ได้เพราะมันจะมีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ขวางทางเราด้วย
ก็คือหัวเท้าอาจจะไปฟาดกับต้นไม้ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเบียกอยู่ไหล่แบบเนี้ย
เพราะฉะนั้นข้อมูลจากกู้ภัยชุดที่ลำเลียงศพน้องชมพู่ลงมา
ซึ่งเปิดเผยกับเราเป็นที่แรกครั้งแรกเลยเนี่ย ก็คือเขาก็ยอมรับว่า ค่ะ
มันก็ปฏิเสธไม่ได้การที่ลำเลียงศพลงมาในพื้นที่เขาแล้วลาดชันแล้วทางลงแบบเนี้ย
ที่มันจะมีการกระแทกและมีร่องรอยเกิดขึ้นกับศพบ้าง
แม้ว่าเขาจะพยายามห่อแล้วก็คลุมผ้าทุกอย่างไว้อย่างแน่นหนาที่สุดแล้วก็ตาม
ทีนี้ค่ะความคืบหน้าทางคดีเนี่ยล่าสุดที่ตำรวจบอกกับเราก็คือคืบหน้าไปร้อยละแปดสิบ
ครับ ดังนั้นอีกร้อยละยี่สิบที่เหลือเนี่ยเราก็ได้แต่ลุ้นนะคะว่าเมื่อไหร่จะได้คำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่หกสิบห้าวันแล้วอะค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นโอกาสเนี้ย วันที่เราหวังว่าใกล้จะจบแล้วเรื่องนี้มันใกล้จะจบแล้วมารวบรวมสรุปเหตุการณ์กันอีกทีดีไหมคะเอาแบบไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นเลยนะคุณผู้ชมเอาแต่ประเด็นหลักๆว่าตั้งแต่ต้นเรื่องเลยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หกสิบสาม เป็นวันที่น้องชมพู่หายออกจากบ้านในจังหวัดมุกดาหาร
ไม่มีใครรู้สาเหตุค่ะ เวลาสิบหกนาฬิกาทางครอบครัวไปแจ้งความนะคะ
มีการระดมกำลังค้นหาญาติของน้องชมพู่เริ่มทำพิธีขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้เปิดทางและช่วยเหลือคุ้มครองน้องชมพู่ เที่ยงของวันที่สิบสี่พฤษภาคม
มีชาวบ้านไปเจอรองเท้าแตะเด็กหนึ่งคู่ ซึ่งแม่ของน้องชมพู่ยืนยันว่า
นี่คือรองเท้าของน้องชมพู่จริงๆช่วงค่ำของวันเดียวกัน
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดที่เจอรองเท้าแตะของเด็กนะคะแล้วไปตรวจสอบบริเวณใกล้เคียง
พบศพของน้องชมพู่ค่ะอยู่ห่างจากจุดที่พบรองเท้า สิบเอ็ดจุดหก เมตรนะคะ
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพิสูจน์หลักฐานเดินทางไปถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ต่อเนื่องไปจนถึงตีสองของอีกวันมูลนิธิทงแดงมุกดาหารก็คือเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่อะค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยก็เป็นทีมที่นำศพของน้องชมพู่
ใส่ถุงนะคะก็คือห่อสองชั้นตามระเบียบขั้นตอนที่เขาทำกันมาสำหรับกู้ภัย
ก็แบกไปที่บ้านที่เกิดเหตุนำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล
คือไปพักไว้ที่โรงพยาบาลดงหลวงก่อน ตีสามเนี่ยศพของน้องชมพู่ถึงโรงพยาบาลดงหลวง
คุณหมอก็มีการเก็บดีเอ็นเอเส้นผมต่างเพื่อส่งตรวจในเบื้องต้น
ตีสี่ส่งต่อค่ะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไปร้องเรียนกับตำรวจ
ว่าติดใจสาเหตุการตายของน้องชมพู่หกโมงเช้าของวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ
ถึงโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะคุณหมอนำศพเข้าห้องเย็นเพื่อรอการผ่าชนะสูตร
สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้รับผลตรวจร่างกายของน้องชมพู่เบื้องต้นนะคะ
ไม่มีร่องรอยการทำร้าย ไม่พบรอยฉีกขาดที่อวัยวะเพศ
ไม่มีร่องรอยบาดแผลหรือรอยฉีกขาดที่ทวารหนัก แล้วก็นำศพใส่ซองเป็นซองซิปนะคะ
ห่อสองชั้นบรรจุลงไม้เดินทางกลับไปที่บ้านกกอก
ถึงบ้านกกอกเวลาประมาณสองทุ่มค่ะ สิบหกพฤษภาคมนะคะ
ช่วงตีหนึ่งครึ่ง ญาตินำศพของน้องชมพู่ไปส่งตรวจที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เป็นการชนะสูตรอีกรอบหนึ่งถึงที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจประมาณสิบโมง
คุณหมอทำการผ่าชนะสูตร วันที่ สิบแปด พฤษภาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีค่ะ
นี่แหละค่ะก็คือลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นนะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างล่าสุดที่เรานำเสนอไปนะคะ
ว่าผลการชนะสูตรศพของน้องชมพู่สองรอบทางที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
และที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจคือตรงกันว่าไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้าย
ไม่มีหลักฐานที่จะยืนยันได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
จากว่าตำรวจจะไปมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมที่จะสามารถบอกได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินงานต่อไป
ดังนั้นค่ะทางคุณหมอที่มีการชนะสูตรก็เลยให้ความเห็นค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะคะว่า
มีความเป็นไปได้ใช้คำว่าเป็นไปได้นะคะว่าน้องชมพู่อาจจะพลัดหลง
เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้นเอง
โดยที่ไม่ได้มีใครทำอะไรเลยดังนั้นคำถามก็คือ
น้องชมพู่อะค่ะเด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบ
ถ้าจะเดินขึ้นไปจริงคุณภาคภูมิเคยลองแล้ว
ทำกราฟิก immersive ไปสถานที่จริงคือมันลำบากนะคะ
ยากมากเลยทีเดียวค่ะแต่ถ้าเดินขึ้นจริงจริงเนี่ย
น้องชมพู่จะต้องใช้เวลาเดินนานขนาดไหนวันนี้คุณภาคภูมิก็เลยทดลองด้วย
ราฟิกอิเมอร์ซีฟนะคะว่าระยะการก้าวเดินของเด็กแค่นี้
จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนค่ะ คุณผู้ชมครับหากเราจะมาตั้งสมมุติฐานที่ว่า
เป็นไปได้หรือไม่ที่น้องชมพู่จะเดินออกจากบ้านแล้วพลัดหลงขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
แล้วไปเสียชีวิตอยู่ที่นั่นหากไม่นับกรณีมีคนมาพาขึ้นไป
หลอกขึ้นไปอุ้มขึ้นไปไปปล่อยทิ้งเอาไว้จนขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
เราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าน้องชมพู่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่จากบ้านไปถึงภูเหล็กไฟ
ผ่านกี่วันผ่านกี่คืนเดินกี่ก้าวใช้เวลากี่ชั่วโมงผมเริ่มต้นจากจุดนี้ครับ
จุดนี้คือบ้านของน้าตายเป็นจุดสุดท้ายที่น้องชมพู่มานั่งเล่นอยู่ตรงใต้ต้นมะม่วงนะฮะที่มีเปรย์สีฟ้าเนี่ย
ตรงนี้คือบ้านของคุณพ่อคุณแม่นะฮะก่อนที่จะหายตัวไปนะครับถ้าเราจะลองเทียบเป็นลำดับขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมครับลองวัดเก้าดูก่อนนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด

นะใช้เวลาทั้งหมด สิบเมตรยี่สิบวินาทีนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูพื้นที่ภูเหล็กไฟนะออกจากบ้านน้องชมพู่เนี่ยนะฮะไปถึงภูเหล็กไฟ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะเอาทางราบก่อนนะ รวมระยะทางทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรถ้าบวกลบคูณหารแล้วเด็กต้องเดินทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก้าวใช้เวลาห้าสิบหกนาทีเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับ
น้องชมพู่วันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมหายไปในช่วงเวลาระหว่าง เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่น้องเนี่ยอยู่ที่บ้านกับพี่สาวนะฮะแล้วมีการดู YouTube นะแล้วก็พี่สาวก็เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ก่อนจะมาเห็นเด็กนะฮะว่าหายไปห้าสิบหกนาทีนี้นั่นเท่ากับว่า จะใช้เวลา
ถึงตีนเขาภูเหล็กไฟเนี่ยผ่านไร่มันสำปะหลังมา ผ่านสวนยางพารามามาถึงเชิงเขาภูเหล็กไฟทีนี้ยากแล้วมีแต่หินสูงชันทั้งนั้นนะฮะประมาณสี่สิบ
องศาต้องเดินขึ้นไปเรื่อยจนถึงภูเหล็กไฟ อุปสรรคเยอะแยะ
ไปหมดก้อนหินโขดหินก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับทุกผู้ชมครับเนี่ยฮะ
ต้องค่อยเดินขึ้นไปแบบเนี้ยมันไม่ใช่เดินไปเรื่อยแบบ
เมื่อสักครู่นี้นี่ครับต้องระมัดระวังมากโอ้โหกว่าผมจะขึ้น
มาได้นะฮะ ขึ้นมาแค่นี้ก็คือลำบากแล้วเพราะฉะนั้นห้าสิบหกนาทีคง
ไม่ใช่เวลาเท่านี้แน่นะฮะแล้วที่สำคัญคือมันมีอุปสรรคอีก
จุดในพื้นที่ภูเหล็กไฟเนี่ยคือมีผาสูงเป็นผาหินสูง
อยู่สองจุดจุดหนึ่งสูงห้าเมตรจุดหนึ่งสูงสิบเมตรเพราะฉะนั้น การที่
เด็กคนหนึ่งจะเดินมานะครับคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเดินมา
ถึงในเวลาแค่ เกือบชั่วโมงก็จากบ้านแล้วก็เดินขึ้นไปถึงภู
เหล็กไฟนะครับท่านผู้ชมครับนี่อาจจะเป็นคำตอบของใครหลายหลาย
คนที่คิดอยู่ในใจก็ได้นะครับว่าเป็นไปได้หรือที่เด็กผู้
หญิงคนหนึ่งจะเดินพลัดหลงออกจากบ้านเดินขึ้นไปเองหรือว่าเดิน
สุนัขขึ้นไปจนไปถึงที่ภูเหล็กไฟหาทางลงกลับมาไม่ได้
แล้วเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนี่คือคำถามนะฮะเพียงแต่ว่าคำตอบ
ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ คุณเขมสอนครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็ต้องถามคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าคุณผู้ชมคิดยังไงคะคิดว่ามีคนฆ่าน้องชมพู่มีคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตหรือว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเองเดินขึ้นไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟเองส่งข้อความเข้ามานะคะเพราะทีมข่าวของเราก็ไปถามคนในพื้นที่ในบ้านกกอกเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมารอดูกันว่าตกลงแล้ว
คนในพื้นที่เขามองยังไงแต่มันมีอยู่คนนึงอะค่ะก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละเขามองในลักษณะที่ว่ามันก็เป็นไปได้จริงๆนะที่น้องชมพู่อาจจะเดินขึ้นไปเองแล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่บนนั้นก็คือในเด่นนะคะเขาเป็นพรานป่าพรานเด่นเนี่ยค่ะเขาบอกว่าตอนที่เขาไปช่วยตามหาน้องชมพู่เนี่ยเขาเห็นเหมือนกับมีรอยหักกิ่งไม้รอยเด็ดยอดหญ้าเหมือนกับน้องไปนั่งไปเด็ดยอดหญ้าอยู่บนนั้นนะคะนี่คือในเด่นเชื้อคมตาอายุห้าสิบเก้านะคะเป็นพรานป่าที่ไปช่วยตามหาน้องชมพู่เมื่อวันที่
มเราก็เรียกเขาว่าพรานเด่นพรานเด่นมาตลอดนะนะพรานเด่นบอกว่า คือชาวบ้านที่ขึ้นไปวันที่พบศพมาเล่าให้ฟังว่าไปเห็นรอยใบตองกับยอดหญ้าถูกเด็ดถูกฉีกใกล้ๆกับโขดหินบริเวณที่พบศพน้องชมพู่
รานเด่นบอกว่าก็เลยคาดว่าน้องชมพู่อาจจะนั่งอยู่บนใบตอง จากนั้นก็ฉีกเล่น แล้วก็นั่งเด็ดยอดหญ้าข้างๆ ซึ่งตรงนี้น้องชมพู่อาจจะรู้สึกกังวล หาทางกลับบ้านไม่ได้ ก็เลยทำแบบนั้น
น้องชมพู่อาจจะรู้สึกร้อน มียุงกัด น้องก็เลยถอดเสื้ออาจจะโยนทิ้งไปในป่าหญ้า ขณะนั้นอาจจะมีวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้มากินหญ้าแล้วเห็นเข้า
วัวอาจจะกินทั้งเสื้อทั้งหญ้าไปพร้อมกัน อันนี้พรานเด่นเขาตั้งข้อสังเกตนะคะ แล้วพรานเด่นก็บอกว่า ถามว่าวัวกินเสื้อได้เหรอ ครับ อ่า เอ
รานเด่นบอกว่าได้
ก่อนหน้านี้เคยชำแหละวัว แล้วในกระเพาะของวัวมีผ้ามีสิ่งของต่างๆตั้งเยอะ มีความเป็นไปได้ที่วัวกินหญ้ากินนู่นกินนี่แล้วเสื้ออยู่ตรงหญ้าแล้วกินไปเลยกลืนไปเลยพรานเด่นบอก ครับ อืม
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่น้องชมพู่จะหายตัวไปอะมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในบ้านกกอกนะ วัวของคุณตาน้องชมพู่เนี่ยอยู่ดีๆตายไปสองตัวเพราะว่ากินหญ้า แล้วหญ้าติดคอตาย ซึ่งพรานเด่นบอกว่ามันแปลกไหมล่ะ จากนั้นเนี่ยตาของน้องชมพู่ ก็ถูกเชืครับ อืม อกจูงวัวมัดจนนิ้วขาด ครับ
ปลาในบ่อน้ำของวัดภูหลวงก็ตายครึ่งบ่อ เหมือนกับมีเหตุการณ์ประหลาดเป็นลางบอกเหตุอะไรตั้งหลายเหตุการณ์ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปอืม
เห็นแบบว่า ใบตองเป็นฉีกๆเหมือนคนนั่งฉีกเหมือนเด็กหมดปัญญาและนั่งฉีก
สีก เป็นชิ้นๆเล็กๆยาวๆนะครับ แล้วก็บิดยอดหญ้าเล่น อยู่ในข้างก้อนหินใหญ่นะเขาบอกไว้
อันดับแรกก็ไม่ได้ใส่ไป อันดับแรก พ่อแม่เขาว่าใส่จริงอยู่พ่อแม่เขาก็ไป ตั้งแต่เช้านู่น เด็กอยู่กลางวัน ครับ ครับผม ครับ
ประเด็นที่สองก็ถ้าไปถอดแถวนั้นก็ กลัวกัดกลัวกินไปแล้ว

พ่อเคยเห็นหรือว่ายังไงครับทำทำไมเราถึง สันนิษฐานว่าวัวอาจจะกินเสื้อน้องไปครับเคย
เคยชำแหละวัวนะครับ ครับผม
เราพบร่องรอยของวัวบ้างไหมครับผม

เขาอยู่ในพื้นที่นะเขาคุ้นเคยคุ้นชินนะได้สบายมาก ถึงขนาดนั้นไม่มีปัญหาเด็กขนาดนั้น น้องสามขวบเนี่ยครับ
สามขวบมันไม่มีปัญหา สั้นๆบ้างเขาก็คานไปเด็กนะ ขนาดเด็ก หลานผมมาสองขวบไล่เอาทั้งวันนะเดินเลาะ
แต่นี่มันเป็นแนวราบอยู่แล้ว สั้นก็ไปได้เด็ก ขนาดขึ้นผู้พระเอกว่าเอ อืม
ไปกับพ่อแม่เขานั้นเดินขึ้นถึงนะเด็กสองสามขวบ

เพื่อนของพรานเด่นค่ะที่เคยขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ในวันที่พบศพน้องชมพู่เมื่อสิบสี่พฤษภาคม
นายวิทูลนนทิงก็เป็นชาวบ้านกกตูม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าขึ้นไปเป็นชุดที่สาม
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ชนะสูตรพลิกศพ
เขาเห็นจุดที่มีรอยหักกิ่งไม้

อยู่ไม่ห่างจากจุดที่เจอกางเกงของน้องชมพู่
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่า
เป็นรอยคนนั่งหรือเด็กเองอาจจะนั่งอยู่ตรงนั้น
ส่วนตัวเขาเองก็มีความเห็นว่า
จากสภาพพื้นที่เด็กไม่น่าจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ด้วยตัวเอง
อันนี้เพื่อนของพรานเด่นมองอีกแบบแล้ว

เพราะพื้นที่มันสูงชันเด็กขึ้นไปเนี่ยยากอะไม่น่าจะได้
ได้ยินแต่เขาพูดว่าเออมีเหมือนคนนั่งกับว่ารอยเด็กเล่น

นั่นผมก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วก็มาเห็นแต่เขาชนสูตรศพ
อืมรอยเด็กเล่นเนี่ยห่างจากเอ่อกางเกงเยอะไหมคะ ไม่เยอะครับ
มาณเนี่ยครับประมาณหลักนี้แหละครับ
ประมาณยี่สิบ สามสิบเมตรมันเป็นมันเป็นลักษณะเป็นยังไง
มันพื้นที่เรียบแล้วเป็นเป็นเหมือนเพลิงถ้ำนะครับ
เหมือนที่เราหลบแดดนะ

พี่คิดว่าเด็กสามารถจะขึ้นไปเสียชีวิตคนเดียวได้ไหม ไม่

ครับ ขนาดเราเดินไปยังต้องใช้น้ำ
มันตายตั้งแต่ตีนเขาแล้วถ้าเดินขึ้นไปเอง

ครับ ครับ ตัวเล็กด้วย

พรานเด่นที่บอกว่าเด็กสองสามขวบขึ้นได้นี่
เขาหมายถึงหลานของเขาอะนะ ใช่ไหม หลานเขาใช่

อย่างคุณแม่น้องชมพู่นี่เขาก็ยืนยันว่าลูกสาวขึ้นไม่ได้แน่
มันก็แล้วแต่ว่าใครจะเคยเจอแบบไหนอะไรยังไง
แต่ทีนี้ถ้าที่พรานเด่นบอกว่าเสื้อน้องชมพู่ที่ยังหาไม่เจอเนี่ย
ยังไงก็หาไม่เจอสักทีเนี่ยนะฮะ
กางเกงยังเจอรองเท้าแตะยังเจอเนี่ย

วัวมันกินเสื้อคนได้นะเคยผ่าเคยเจอด้วยนะครับ
เราก็เลยไปถามชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวเยอะ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ต้องคิดกันอยู่เหมือนกันว่าเออตกลงมันกินเหรอหรือยังไงนะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่บ้านกกอกมานานแล้วนะครับ

ลุงคอยอายุหกสิบสามปีนะครับ

มีวัวที่เลี้ยงไว้ถึงสิบเจ็ดตัวนะอ่านี่ฮะแล้วปกติแล้ววัวที่เลี้ยงไว้เนี่ยลุงคอยบอกว่าก็ปล่อยมันไปหากินนะกินหญ้าตามเขากินตามธรรมชาติ ลุงคอยบอกว่าเลี้ยงวัวมากว่าสิบปี มั่นใจว่าจะเป็นวัวหรือว่าควายก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับ มันสามารถเดินขึ้นภูเหล็กไฟได้จริงๆอ่าอันนี้คือวัวกับควายนะเพราะว่าลุงเด่นบอก

ไปแล้วถอดเสื้อน้องชมพู่ทิ้งถ้าเสื้อน้องชมพู่เปื้อนเหงื่อเปื้อนใครมันมีความเค็มอะไรของเหงื่ออะไรพวกเนี้ย
ปกติคือพวกวัวพวกควายมันอาจจะชอบอะไรที่มันรสเค็มหน่อยอย่างนี้
ค่ะเป็นไปได้ไหมมันไปเจอเสื้อมันดมแล้วมันมีกลิ่นเค็ม
แล้วมันก็กินเข้าไปนะ ลุงคอยก็ยืนยันคำเดิมนะฮะ
บอกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมากว่าสิบปีเนี่ย คือยังไงมันก็ไม่กิน
เป็นเสื้อเป็นผ้าเนี่ยยังไงมันก็ไม่กิน โอ้ไม่ค่อยหิว
งูผมบอกกินแต่วัวไม่กินไม่กินครับไม่แน่นอน
มันเดาะมันพุ้ยไปแล้วก็ยังขโมยได้กินได้ยอปะเป็นแถวในโคกแล้วก็ หมดค่อยกินเสื้อผ้า กินแต่ยา เกลือ เอาเกลือไปให้รวยให้กินแล้วก็กิน ส่วนใหญ่จะกินแต่หญ้า กินน้ำ นี่ฮะ วัวลุงคอยนี่
เป็นชาวบ้านกกอกเหมือนกันอยู่ที่นี่มานานนี่ฮะ
อ่าสองยายนี่นะครับอ่าก็คุยกับคุณนฤทธิ์นะครับ คุณนฤทธิ์ก็ถามว่าอายายเชื่อไหม ที่ตำรวจหาเสื้อน้องชมพู่ไม่เจอสักทีเนี่ย
วัวหรือควายของชาวบ้านมันเดินขึ้นไปแถวเขาแถวภูเหล็กไฟมันกินเสื้อเด็กเข้าไปเนี่ย
คุณยายบอกว่าบอกอย่างมั่นใจเลยนะบอกว่าโอ้โหนาริสเอ้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ลูก
เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะวัวของยายเนี่ยยังแอบกินเสื้อยายเข้าไปเลย
ใช่นี่ฮะแต่โชคดีตอนนั้นยายมาเห็นทันรีบดึงเสื้อออกมาจากปากวัว
โอ้โหตอนนั้นวัวมันกำลังจะเคี้ยวจะเข้าปากมันอยู่แล้วดึงออกมาได้ทัน
แค่เราพาดไปเข่งหายเข่งง่ายก็กินเนาะงูควายไงกินข้าวแพร่ มันเข้มเด้ อืมมันกินก็หาดมุนมุนไงงำแขวเขามันในแหวเด้ มันก็มุน เพราะว่ามันเข้ม มันกินเหรอฮะ
มันก็กุ้งกึ้งอย่างโชว์ก่อนจ้าไปนี่เลยโอ้
ยกินแล้ว ยายเคยเห็นมันกินเสื้อด้วยเหรอ อืมเคยเห็นอยู่ยายงาก็กินโชก็กินแพก็

มันเข้ม เออมันเข้มขี้โหขี้ไข่เฮา อ๋อมันเค็ม ยายยายอุ่นล่ะครับ คิดว่าควายวัวจะกินเสื้อไหมครับ ทำไมเชื่ออย่างนั้นล่ะครับ กิน
โชว์แล้วมันเคยกินของยายที่แต่เขาไม่ป้าไว้แล้วมันก็ ไปหากินแล้วโอ้ไปแล้วตัวนั้นน่ะไปกินโชว์แล้วว่ะ

แล้วมันกินเข้าไปหรือว่าเราห้ามมันแล้วห้ามมันทัน
โยร่างเธอก็ยายก็ไปดุงโอจะปะมาเลย
นี่เห็นไหมยายบอกเสื้อมันเค็มไงวัวมันชอบมันก็กินเข้าไป
แต่คุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาคุณภาคภูมิว่าวัวมันกินจริงมันกินหลายอย่างมันกินได้หมดอะ
แต่ว่ายายสองท่านนี้นาริสบอกว่ากินหมาก
ค่ะ คุยกันโอ้โหสนุกสนานเพลิดเพลินน้ำหมากกระจาย
ขอบคุณคุณยายนะขอบคุณคุณยายที่ให้ข้อมูลกับเรา
คุณผู้ชมให้มากที่สุดจำลองเหตุการณ์ก็ทำให้ทุกอย่างอะ

ก่อนหน้านี้วิ่งตามปลาส้มใช่ไหม สุนัขซี้กับน้องชมพู่ ใช่
ว่าเออถ้าเป็นไปได้ไหมว่าน้องชมพู่อาจจะวิ่งตามเจ้าปลาส้ม
ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ทีมข่าวของเราก็วิ่งตามก็ไม่ทันเจ้าปลาส้มมัน คราวนี้เลยลองใหม่สมมุติฐานใหม่สมมุติฐานในลักษณะที่ว่าถ้า มีคนพาน้องชมพู่ไปตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะ อืม โอ้โหอ่าครับ
เราจำลองเหตุการณ์ให้ดูเลยว่าเอ๊ะถ้ามันเป็น
แบบนั้นจริงคนร้ายคนนี้จะใช้เวลามากน้อย

พื้นที่มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
มันก็ต้องต้องมีพิรุษอะถูกต้องทีมข่าวเลยลองดูเลยนะคะ
ครับ วันนี้นะคะก็ทดสอบนะคะว่าคนร้ายจะต้องใช้เวลามากน้อย
ขนาดไหนก่อนอื่นเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะคะว่าเด็กสามขวบ
จะขึ้นเขาไปบนภูเหล็กไฟเนี่ยได้ยังไงคือจุดที่สูงและเป็นอุปสรรค
ก็คือระยะสองร้อยเมตรสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมก่อนถึงจุดที่พบศพเป็นจุดที่มันสูง อะค่ะถึงแล้ว
แล้วมันก็ชันมากเลยครับนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราทดสอบเดินแล้วบอกเลยว่า
ถ้าถามผมนะถ้าถามผมนะ คือขึ้นไม่ได้อะเด็กขึ้นไม่ได้แน่นอนตรงเนี้ย
ถ้าน้องปีนได้คือจะต้องปีนแบบแม่นมากก้าวไม่พลาดเลยสักก้าวไม่งั้นตกเขาแน่
ที่สำคัญจุดที่น้องเสียชีวิตไม่มีทางอ้อมนะคะ
ต้องปีนขึ้นเนินเขาตรงนี้เท่านั้น แล้วมันเป็นอุปสรรคมาก
แล้วมันก็ยากมากจริงจริงครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในจุดที่อีก สองร้อย เมตร
จะถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่นะครับ ซึ่งลักษณะเส้นทางเนี่ยฮะ
ก่อนที่จะถึงนะครับ จะเป็นทางที่เป็นลาดชันขึ้นไปเรื่อยๆ
สูงมากมากครับ ลักษณะเส้นทางนะครับ
หากเดินขึ้นนะครับก็ค่อนข้างสูงพอสมควร
องศาที่ มีความชันเนี่ยน่าจะประมาณ สี่สิบห้า องศาได้นะครับ
จึงเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับที่น้องชมพู่เนี่ย
เดินตามเจ้าปลาส้มหรือว่าเดินหลงขึ้นมาเองบนเขานะครับ
จุดๆนี้นะฮะถ้ามองลงไปนะครับคุณผู้ชม
จะเห็นว่า ถ้าเกิดน้องก้าวพลาดนิดเดียวนะครับ
ก็จะไหลลงไปได้เลยนะครับ นี่ค่ะภารกิจต่อไปก็คือ
จับเวลา ถ้าคนร้ายพาน้องขึ้นไปวางไว้จุดที่พบศพอะนะคะ ครับ
คนร้ายต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะคะในการขึ้นลงจากภูเหล็กไฟเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวเลยแบ่งเป็นสองทีมแบบนี้นะคะครับ
นาริสเนี่ยวิ่งลงเส้นทางปกติที่ชาวบ้านเขาใช้กัน
ไกลกว่าแต่เดินง่ายกว่าครับส่วนจิรายุทธ์ ทีมข่าวของเรา
วิ่งอีกเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางร่องน้ำลาดชันมีโขดหินเยอะ อืม
เดินยากแต่เส้นทางมันมันใกล้กว่าชาวบ้านไม่ค่อยใช้เดินลำบากแต่มันใกล้
คือเส้นทางที่คุณจิรายุทธ์ไปเนี่ย ผมเคยพยายามจะไปนะคุณเขียนมาสอน
อืมผมไปได้หน่อยเดียว เพราะว่าโอ้โหมันอุปสรรคมันเยอะ ค่ะ
มันเหมือนเส้นที่นาริสเดินอะตรงนั้นอะ
เขาลองสองเส้นเลยเหรอค่ะครับแต่เส้นทางที่เดินยากเนี่ย
จะไปทะลุสวนยางพาราของชาวบ้านนะตรงข้ามกับบ้านของลุงพลนะ
อืม อะทีมข่าวของเราทดลองเลย
สองเส้นทางนะคะว่าจะใช้เวลาขนาดไหนนะคะ

สมมุติว่าคนร้ายนะครับ รีบที่จะวิ่งลงจากภูเขานะครับ
เดี๋ยวจะจับเวลาจริงๆนะครับ ว่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
นี่คือเส้นทางที่สมมุติว่าคนร้ายวิ่งลงนะครับ ซึ่งเป็นทางของชาวบ้านนะฮะ
มันจะเป็นทางลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ร้อยเมตรแรกอาจจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ถ้าพลาดนะครับ
ก็จะ สะดุดได้เลย
โอ้โห คือมีช่วงจังหวะสะดุดด้วย ก็อย่างที่ผมบอกฮะ
คือโอ้โหตอนลงเนี่ยยากยาก
ไม่แพ้ตอนขึ้นนะเห็นไหม ดูนี่อันนี้คือเราจำลองลักษณะที่ว่าถ้าคนร้ายพาเด็กไปวางทิ้งเอาไว้แล้ว
ต้องรีบลงมา ค่ะ อ่าอันนี้เส้นทางที่นาริสทดลองนะ
ทีนี้ค่ะเส้นทางที่จิรายุทธ์ทดลองอะค่ะ ครับ
ก็เดินลงแนวดิ่งนะคะแล้วก็เริ่มจับเวลาก็คือจะต้องต้องรีบเหมือนกัน
ถ้าเป็นคนร้ายก็ต้องเร็วต้องรีบขึ้นรีบลงเนี่ยก็เลยกึ่งเดินกึ่งวิ่งแบบนี้
อันนี้คือเส้นทางที่คุณภาคภูมิเคยลอง อ่าใช่แต่ว่าตอนขึ้นผมลองตอนจะขึ้น
แต่แบบมันมันยากกว่า อ่าเดี๋ยวลองดู
ส้นทางจะค่อนข้างลำบากกว่าเส้นทางเดินปกตินะครับ แต่ว่า จะใช้เวลาเร็วกว่าในการ
เดินลงเส้นทางปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็น แนวดิ่งลงมาเลยนะครับ
แต่ว่า อ่าซอกหินค่อนข้างเยอะนะครับทำให้การเดินทางนั้นค่อนข้างลำบากครับผม
เส้นทางตรงนี้ครับ มันจะมันจะชันกว่าเส้นทางที่เรามาปกตินะครับ
แล้วก็หญ้าเนี่ยจะขึ้นรก จะขึ้นรกกว่า เยอะมากนะครับ นี่ฮะดูภาพแทนสายตาเนี่ยเห็นไหม
เวลาเราจะลงไปอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยฝนมันตกคุณเขียนมาสอนอืม
ย่ามันขึ้นสูง ค่ะช่วงนั้นช่วงที่เกิดเหตุมันร้อน ใช่
เป็นช่วงหน้าร้อน ค่ะ อ่ามาดูเรื่องเวลานะคะ ย่ามันไม่สูงอย่างนี้ ครับ อืม
สองเส้นทางนะคะเส้นทางของคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราคนนี้นะคะ ครับ
ที่บอกว่าเป็นเส้นทางที่มันมันมันสั้นกว่าแต่มันยากกว่าใช้เวลาเนี่ยค่ะใช่
สิบเก้านาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีนะคะ ส่วนนฤทธิ์นฤทธิ์ทีมข่าวของเรานะคะ อืม
ที่ใช้เส้นทางที่ชาวบ้านเขาเดินกันอยู่บ่อยบ่อยครับเดินง่ายหน่อย
แต่จะไกลกว่า ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดนาทีสิบสามวินาทีค่ะ อืม
ในส่วนของทางที่มันสั้นแต่ยากเนี่ยก็คือจะไปโผล่ที่บ้านลุงพลครับ
เส้นทางที่ไกลแต่เดินง่ายหน่อยจะไปโผล่ที่หลังบ้านแม่น้องชมพู่ อืม
ก็คือถ้าถ้าคนร้ายพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วทิ้งเอาไว้แล้วก็รีบลงมาเนี่ยนะครับ
คือคนร้ายต้องชำนาญเส้นทางนะอืม
แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ในการขึ้นลงเขานะคะครับนี่ค่ะโอ้โห
แต่ก็ใช้เวลาต่างกันไม่มากใช่ไหมแต่นี่คือแบบเดินไม่หยุดเลยนะ
โอ้โหดูสิเห็นไหมพื้นที่เนี่ย อืม อ่าท่านผู้ชมครับทีนี้
เราไปถามไปสอบถามนะ ความคิดเห็นของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ชาวบ้านกกอกเกี่ยวกับเรื่องคดีของน้องชมพู่นะครับ
วันนี้เราลองถามว่าอ่าชาวบ้านเนี่ยคิดว่าน้องอ่า
น้องชมพู่จะเสียชีวิตเองหรือว่ามีคนทำให้เสียชีวิตอ่านะฮะ
คิดว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเองหรือมีคนทำให้เสียชีวิต
ท่านผู้ชมก็ร่วมกันตอบคำถามมาได้นะฮะ
เราสอบถามกันนะฮะ ทีมข่าวเราไปสอบถามชาวบ้านหกสิบคนนะครับ
เป็นช่วงอายุตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าปีในพื้นที่บ้านกอกนะฮะ
ผู้ที่เชื่อว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเองมีทั้งหมดสิบสามคน
ส่วนผู้ที่เชื่อว่าน้องชมพู่เนี่ยต้องมีคนทำให้เสียชีวิต
มีสิบแปดคนนะครับ ส่วนที่เหลือยี่สิบเก้าคนเนี่ย
คือคิดว่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่างทั้งเสียชีวิตเองกับมีคนทำให้เสียชีวิต
นะฮะเสียชีวิตเองก็ อย่างข้อสันนิษฐานนะครับ
ก็คือเด็กก็เดินขึ้นไปเรื่อยพลัดหลงขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็ไปเสียชีวิตอยู่ตรงภูเหล็กไฟตรงจุดที่พบศพ
ส่วนคนทำให้เสียชีวิตก็แน่นอนว่าถ้าเราดูจากเรื่องของอ่า
ผลการชนะสูตรศพเนี่ยมันก็ต้องเป็นในรูปของคนที่อุ้ม
แล้วก็พาเด็กขึ้นไปแล้วไปปล่อยทิ้งไว้ที่นั่นค่ะนี่ฮะ
จะเห็นได้ว่าผู้ที่คิดว่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเนี่ย
มีเยอะที่สุดนะฮะคือยี่สิบเก้าคน เชื่อว่าทำให้มีมีคนทำให้น้องเสียชีวิตเนี่ย
อันนี้รองลงมาคือสิบแปดคนและเชื่อว่าน้องเสียชีวิตเองมีทั้งหมดสิบสามคนนะครับ
ท่านผู้ชมครับ อ่านี่นะฮะแบ่งเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยฮะเราก็พยายามสอบถามดูนะครับ
ผู้คนในหมู่บ้านกกอกนะครับ ผู้ที่เขาเชื่อว่าเด็กเสียชีวิตเองเนี่ย
ให้เหตุผลว่าน้องชมพู่อาจจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองนะพอไปอยู่จุดนั้นแล้วก็ขาดน้ำ
ขาดอาหารลงมาไม่ได้ เพราะว่าน้องเนี่ยหายไปจากบ้านตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วไปพบไปเจอศพคือสิบสี่พฤษภาคมมันกินเวลาถึงสามวันเขาเชื่อว่ามันมีเวลาพอ
ที่เด็กจะเดินขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ไปถึงจุดนั้นได้นะฮะ แต่ว่า คนส่วนใหญ่ที่มีอยู่ยี่สิบเก้าคน
ที่เขาคิดว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างอาจจะยังไม่แน่ใจตรงนี้นะฮะ คือ ในกลุ่มนี้ เขาบอกว่า
หากจะเชื่ออย่างสนิทใจว่าน้องขึ้นไปเองเขาก็เชื่ออย่างสนิทใจไม่ได้เขาก็ไม่คิดว่า
มันจะขึ้นไปได้ไงนะเพราะว่าเด็กอายุสามขวบเดินขึ้นภูเขาขึ้นภูเหล็กไฟเองเนี่ย
เขาเชื่อว่าไม่ได้แน่แต่ในทางกลับกันสภาพศพของน้อง ก็ไม่พบเรื่องการถูกทำร้ายร่างกายนะ
เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศมีรอยถูกน้ำถูกกิ่งไม้ขีดขวน มันก็ยังลังเลอยู่ว่า
มันจะเกิดจากอะไรนะเลยเลือกทางใดทางหนึ่งไม่ได้เพราะหากมีคนทำให้น้องเสียชีวิต
แล้วทำไมตำรวจถึงยังจับคนร้ายไม่ได้คนร้ายจะไม่ทิ้งร่องรอยหลักฐานอะไรไว้เลยเหรอ
เป็นไปได้สองอย่าง เพราะว่าที่แรกเขาก็คิดว่าคนอุ้มขึ้นไปผมก็คิดเหมือนกัน
แต่ว่าผมดูกับน้องแล้วดูกับรอยในตัวน้องแล้วเหมือนกับมันเดินไป
มันมีรอยขูดควนอะไรนี่แหละผมว่าเป็นได้สองอย่างครับ
ความคิดของผมนะคิดว่าเด็กเดินไปตายเองเด็กวิ่งขึ้นไปด้วยตนเองเลย
เป็นไปไม่ได้ที่เด็กสามขวบจะขึ้นไปเสียชีวิตบนภูเขาเด็กแค่สามขวบค่ะ
ขนาดลูกพี่มันยังไม่ขึ้นเลยห้าขวบแล้วมันยังไม่ขึ้นเลย อ่านี่ฮะ
ขณะเดียวกันนะครับถ้าท่านผู้ชมติดตามเรามาตลอดเนี่ยนะครับ
เราเคยถามความคิดเห็นเรื่องนี้นะครับ
เป็นอาจารย์ของโรงเรียนในร้อยตำรวจด้วย
วิเคราะห์คดีของน้องชมพู่ในฐานะที่มีประสบการณ์รับราชการในพื้นที่ที่มุกดาหารด้วย
บอกท่านเคยไปมาแล้วที่กกอกกกตูมที่ภูเหล็กไฟเนี่ย
ก็บอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้ร้อยละแปดสิบ
ว่าเด็กจะเดินขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปเสียชีวิตเอง
ที่เหลือก็คือรอผลการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ทางการสืบสวนทางคดีของเจ้าหน้าที่
แต่ร้อยละแปดสิบเนี่ยท่านมองอย่างนี้แล้วนี่ท่านเป็นคนแรกด้วยซ้ำนะ
ที่ให้ความเห็นแบบนี้นะให้ความเห็นแตกต่างจากทุกคนในช่วงเวลานั้นเลยนะ

คดีนี้เนี่ยรอผลการตรวจพิสูจน์ครั้งสุดท้ายที่เขาบอกว่าจะตรวจให้ละเอียดที่สุดจะได้คำตอบ สี่สิบห้า วันหลังจากส่งหลักฐานไปตรวจ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอตรงนี้ เมื่อทางนิติวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ออกมาแล้ว ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย
การเสียชีวิตของน้องชมพู่ ก็เป็นกรณีเดียวคือน้องชมพู่เดินหลงเข้าไปในป่าเอง
สันนิษฐานถ้าให้พ่อนะ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กเดินหลงเข้าไปเอง
คุณผู้ชมคะวันนี้ขอพูดถึงณแตค่ะ นายกระแตนะคะนายนรินทร์หลาโพน้าชายของน้องชมพู่ ครับ
น้องชายของแม่น้องชมพู่อะนะคะคือมันยังมีประเด็นที่คนตั้งข้อสังเกต
สงสัยในพฤติกรรมในคำพูดของณแตอยู่หลายเรื่องอะค่ะ
ในวันที่สิบสี่พฤษภาคม กระแตพูดถึงจุดที่เจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่
แตพูดถึงว่ามีร่องรอยการหักกิ่งไม้คำถามคือรู้ได้ยังไง
คนเจอรองเท้าเขายังไม่บอกเลยคนที่อยู่ในจุดนั้นเขายังไม่ได้บอกเลย
แตเองก็ไม่ได้ขึ้นไปบนจุดที่เจอรองเท้า
รองเท้าวางไว้อย่างนี้มีร่องรอยหักกิ่งไม้อย่างนั้นอย่างนี้
เดี๋ยวลองฟังสั้นอีกทีนะคะ
แล้วก็จะมีมีขวดน้ำมีขวดน้ำมี น้องได้หักกิ่งไม้เล่นนะครับหักกิ่งไม้เล่นทีนี้
คือคนสงสัยในประเด็นนี้ล่ะค่ะว่ารู้ได้ยังไงทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้ขึ้นไป
แล้วก็ยังไม่ได้มีใครบอกทีมข่าวเลยไปถาม
แตชี้แจงแบบนี้นะคะว่าเป็นการสันนิษฐานเฉย
สันนิษฐานว่าถ้าน้องชมพู่ขึ้นไปเอง
ก็ต้องมีรอยเท้า ก็น่าจะต้องมีร่องรอยหักกิ่งไม้กิ่งเล็กเล่น
เพราะว่ามันเป็นนิสัยของน้องชมพู่เวลาที่น้องชมพู่ไปนา
ก็ชอบไปเด็ดใบไม้ชอบไปหักกิ่งไม้เล่น
ณแตบอกว่าเป็นเพียงข้อสันนิษฐานค่ะ
แล้วณแตบอกว่าก็ตามข่าวตั้งแต่วันที่น้องหายไป
วันที่เจอรองเท้าแล้วก็ในข่าวก็บอกว่ามีหลักฐานอันนั้นไปเจออันนั้นอันนี้
ก็เลยเอามาเล่าต่อผ่านเฟซบุ๊คของตัวเอง
ยืนยันว่าเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น
เราไม่รู้ว่าจะมีคน นำพาขึ้นไปจริงไหมหรือว่าน้องเดินขึ้นไปเอง
ตอนนั้นคือใครตอบอะไรไม่ได้
ผมก็คาดเดานะครับคาดคณีว่าถ้าน้องเดินขึ้นไปเอง
เขาอาจจะหักกิ่งไม้ อาจจะมีกิ่งไม้หักมีรอยเท้า
แต่ถ้ามีคนเดินขึ้นไปพาน้องขึ้นไป
มันก็อาจจะมีหลักฐานอยู่ในนั้น
เพราะว่าผมก็ดูข่าว ตามช่องทีวีที่ออกข่าวมาว่า
ไปเจอ หลักฐาน อะไรบ้างนะครับ
ปกติน้องชอบเล่นใบไม้ ชอบเล่นใบไม้ชอบหัก ใบไม้มาเล่น
ถ้าไปนาเนี่ยไปนาชมพู่ก็จะไปกับยาย
ชอบ ก็เลยคิดว่าจุดที่นั่นน่าจะมีกิ่งไม้ ใช่
ใช่ก็จะมีกิ่งไม้กิ่งไม้ไม่ใช่กิ่งไม้ใหญ่
อาจจะเป็นยอดไม้ยอดไม้ยอดอะไรยอดย่านะครับ
ไม่ได้รู้มาก่อนไม่ได้รู้มาก่อนว่า ข้างบนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงนะครับ ณแตหรือว่ากระแตคนนี้นะคะก็ยังเล่าให้ฟังว่า
ตอนที่น้องชมพู่หายตัวไปทางครอบครัวไปหาหมอธรรม
หมอธรรมบอกว่าที่น้องหายไปเพราะมีคนแก่เอาตัวน้องไป
แก่คนนี้อยากมีลูกมากพอมาเห็นน้องก็จะพาน้องขึ้นรถ
แต่พอจะเอาน้องมาคืนกลับพบว่ามีคนอยู่ที่บ้านเยอะเกินไป
ก็เลยไม่กล้าเอามาคืนทางครอบครัวก็เลยยังมีความหวังว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือทางครอบครัวไปหาร่างทรงด้วย
ร่างทรงก็บอกว่าคนที่เอาน้องไปก็คือผียายวันทาและตาสุบัน
ซึ่งสองคนนี้เป็นญาติทางตาของน้องชมพู่
และที่ต้องเอาน้องไปเพราะว่าไม่มีใครอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
ก็เลยมาเอาตัวน้องไปถ้าหากอยากได้น้องคืน
ทางครอบครัวต้องเอาชุดปฏิบัติธรรมไปให้
เพราะว่าผียายบุญมากับตาสุบันเนี่ยอยากเข้าวัดไปทำบุญ
ถ้าอุทิศชุดปฏิบัติธรรมให้ก็จะได้น้องชมพู่คืน

คนแก่พาไปคนแก่พาไปเขาแค่อยากได้ลูกนะครับ
อยากได้ลูกแต่ว่า เห็นพอดีมาเห็นน้อง น่ารักเล่นอยู่คนเดียว
เขาก็เลยแบบเกิดอารมณ์ชั่ววูบว่าอยากมีลูก
แต่เขาไม่มีลูกเขาก็เลยจะเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถไป
แล้วก็จะให้กินขนมให้กินขนมกินอะไร
แล้วเขาก็จะมาส่งทีนี้เขามาส่งไม่ได้

ยายวันทากับตาสุบันคือย่าของพ่อเนี่ยที่เสียไปแล้วเนี่ย
ท่านแค่เห็นหลานมาเล่นนะครับ
เล่นอยู่เล่นอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ย

ก็เลยอยากได้กองบุญอยากให้อยากได้ส่วนบุญอยากได้เสื้อ
อยากได้เสื้อขาวอยากได้เสื้อขาวให้อุทิศไปให้นะครับ

แล้วก็ทีนี้เราก็คิดกันว่ากับคุยกับน้องสาวก็คือว่า
ถ้ามีผีเอาไปเนี่ยเขาจะมีชีวิตอยู่
แต่ว่าพอได้รับได้รับทราบว่าน้องเสียแล้วเนี่ย
มันก็ไม่เป็นไปตามที่ที่เราคิดกันไว้นะครับ
คนนี้นี่คนนี้ผมบอกเลยผมยังผมยังทึ่งเลยนะ
เขารู้ชื่อ ยายวันทากับตาสุบันได้ยังไง
ขนาดญาติญาติพวกผมเนี่ยยังไม่รู้เลยครับ
กระแตก็เลยบอกว่าคือเรื่องของร่างทรงอะไรต่างที่เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังเนี่ยนะ
เขาก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกต้องไปถามตาชาญคุณตาของน้องชมพู่จะรู้เรื่องนี้ดี
คือพอมันมีมุมเรื่องของหมอธรรมเรื่องของร่างทรงมาให้ข้อมูลก่อนที่จะพบศพน้องชมพู่
คนในครอบครัวก็เลยคิดว่าคือมีความหวัง
เชื่อว่าน้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิตเพราะว่าในพื้นที่มันก็เคยมีเรื่องเล่าเรื่องลี้ลับมีตำนานนั้นตำนานนี้
และสุดท้ายก็รอดออกมาได้กันทั้งนั้นเช่นมีตำนานว่าคนเอาเขาไปในป่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
สุดท้ายเจอตัวแล้วรอดกลับมาไงมีหลายเหตุการณ์ที่คนในพื้นที่เคยเล่าให้ฟัง
แตก็เลยบอกว่าในครอบครัวก็เชื่อแบบนั้นเชื่อว่าจะเจอน้องชมพู่แบบยังมีชีวิต
ท่านผู้ชมครับมันมีคำถามหนึ่งที่ ลุงพลเขาก็เคยฝากถามมายังคุณแม่ของน้องชมพู่นะ
ว่าเออ มีปัญหามีอะไรกับใครในครอบครัวหรือเปล่านะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไงลองไปถามแม่น้องชมพู่ดู
โดยเฉพาะเรื่องกับน้องชายนายกะแตเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการเปิดเผยข้อมูลว่าลุงพลเขาก็เคยมีปัญหากับ ณแต
แต่เขาก็เคลียร์กันไปแล้ว เรื่องนี้นะฮะ เราก็เลยไปถามคุณแม่น้องชมพู่นะครับเพราะว่าวันนี้ได้เจอกันนะครับ
ถามเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเออปัญหาในครอบครัวเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันจะมาลงที่ลูกเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม
เคยมีปัญหาอะไรกับณแตหรือเปล่าได้ข่าวว่ามีปัญหาเรื่องการขายหนงขายหนูอะไรหรือเปล่าที่เลี้ยงหนูนาหนูพุกเนี่ย
คุณแม่น้องชมพู่นะครับบอกกับเราว่ามันก็มีปมปัญหาจริงนั่นแหละแต่ไม่ขอลงรายละเอียดก็แล้วกัน
เพราะว่าเรื่องมันผ่านมาแล้วเป็นปัญหาของพี่น้องกระทบกระทั่งกันธรรมดาตามภาษาพี่น้องนะก็อาจจะน้อยใจกันบ้างนะ
มีความรู้สึกกันบ้างแต่พอเวลาผ่านไปปัญหานั้นมันก็จบ แล้วแม่น้องชมพู่ยืนยันว่าปัญหานั้น มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ
ที่จะเป็นปมขัดแย้งถึงขั้นที่ว่าจะต้องมาลงกับลูกสาวของแม่มา ลงกับน้องชมพู่ ไม่ต้องแบบโอ้โหถึงขั้นที่ว่าจะต้องมา ล้างแค้นมาตามฆ่ากันไม่ใช่เลย ค่ะ
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นที่เคยมีกับน้องชายก็คือนายกระแตเนี่ยคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าความจริงเนี่ยมันแทบไม่มีการเคลียร์ใจกันด้วยนะ
คือพอมีปัญหากันน้อยใจกันผิดใจกันตามภาษาพี่น้อง เวลาผ่านไปมันก็ลืมไง
พอลืมก็กลับมาคุยกันกลับมาดีกันรักใคร่กันเหมือนเดิมไม่ต้องมาแบบเคลียร์ใจอะไรกันเลย
มันไม่จริงหรอกค่ะ คือจริงแล้วพี่น้องกันมันไม่ทะเลาะกันถึงขั้นจะฆ่ากันได้นะ
ตอนนี้นาแตเองก็เห็นช่วยเหลือเกื้อกูลแม่ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ

คือก่อนหน้านี้คือสนิทช่วยเหลือกันตลอดยังไงบ้างแม่
มันก็พี่น้องกันอะคือจะต้องอธิบายอะไรยากไหมอธิบายคำว่าพี่น้องได้ขนาดไหนนะ

คือไม่ว่าอะไรเราก็ตัดกันไม่ขาด อ่าค่ะ
มันไม่ใช่ถึงขั้นว่าจะฆ่ากัน
คุณแม่น้องชมพู่ก็ยืนยันนะฮะว่าปัญหาที่เคยมีกับนาแตจบไปแล้วแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะมาลงอะไรกับลูกสาวด้วย
คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่เราตามคดีเรื่องของน้องชมพู่เนี่ยนะคะปฏิเสธไม่ได้เรื่องที่คู่กันมาก็คือในเรื่องของความเชื่อต่างๆนะคะ
โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านกกอกก็คือหมู่บ้านของน้องชมพู่หลักหลักเลยที่เราพูดถึงบ่อยก็คือสารหลักบ้านนะคะ
สารหลักบ้านเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านที่เชื่อว่ามีภูมิเจ้าที่ปกปักรักษา
ภายในศาลจะมีพระพุทธรูปที่ชาวบ้านสักการะบูชา มีไม้คูณท่อนหนึ่งปักอยู่ข้างศาลนะคะ
คือไม้คูณเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตามความเชื่อโบราณเชื่อว่าการนำไม้คูณมาสร้างจะทำให้ค้ำคูณป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาในหมู่บ้าน
ไม้คูณนี้จะมีอยู่ด้วยกันแปดจุดค่ะ นี่นะคะลักษณะแบบนี้แล้วปักเอาไว้รอบหมู่บ้านเลยนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดใจกลางของหมู่บ้านไม้คูณจะมีลักษณะเก้าเหลี่ยมส่วนอีกเจ็ดจุดจะมีลักษณะเป็นเสาสี่เหลี่ยมค่ะ ที่ผ่านมาในช่วงที่สร้างศาลใหม่ๆมีชาวบ้านมาขอพรขครับ อโชคขอลาภตีความจากไม้คูณที่มีเก้าเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมไปซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่าเขาก็ถูกกันจริงๆนะคะ
ทั้งเหล็กเก่าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอามารวมกันอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่ ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักบ้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เมื่อคืนนี้ลุงพลกับป้าแตนไปตระเวนทำบุญทั้งวันได้รับคำแนะนำจากพระวัดด่านพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารว่าให้นำขันใบสีมาไหว้เปิดภูมิเจ้าที่ที่บ้านนั่นแหละ เพราะว่าพระทักมาว่าลุงพลป้าแตนไม่เคยได้ทำบุญบ้านพอกลับมาถึงหมู่บ้านลุงพลกับป้าแตนก็ไปไหว้ ครับ

ว่าตั้งใจจะบวชให้กับน้องชมพู่หนึ่งพรรษาตั้งใจจริงตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คดีจบเมื่อไหร่บวชให้น้องแน่นอน
ต้องบอกว่าไม่ใช่เฉพาะลุงพลค่ะคุณผู้ชมคือลุงพลเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเชื่อ
เรื่องของความเชื่ออะไรต่าง ร่างทรงก็เชื่อเรื่องทำบุญเขาก็เชื่อเขาก็ทำบุญตลอด
คือที่สารหลักบ้านเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคนในพื้นที่เขาศรัทธากันจริงแล้วก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
กับแม่ของน้องชมพู่ก็เคยไปทำพิธีขอขมาที่ศาลหลักบ้านด้วย
กับแม่ของน้องชมพู่ตัดสินใจไปทำพิธีที่สารหลักบ้าน
ตามคำแนะนำของหมอธรรมตาทิพย์อะค่ะ หลังพบศพน้องชมพู่แต่ไม่เจอหลักฐานโดยเฉพาะเสื้อของน้องชมพู่ที่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หมอธรรมบอกว่า
น้องชมพู่ถูกผีสามตนขังดวงวิญญาณของน้องไว้ใช้มนต์ดำพรางตาเจ้าหน้าที่
ทำให้หาเสื้อซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญไม่เจอ
ก็เลยแนะนำให้พ่อกับแม่ของน้องชมพู่จุดทูบเก้าดอกถวายขันห้า
ขอให้สารหลักบ้านซึ่งเป็นภูมิเจ้าที่ปกปักรักษานะคะ
เป็นความเชื่อที่เขาเชื่อกันมาตามแต่โบราณเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่
เขาจะทำกันช่วงเที่ยงตรงนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดมากที่สุด
ต้องทำในที่แจ้งให้ภูมิเจ้าที่เปิดทางให้เจอหลักฐาน
กับแม่ของน้องชมพู่เขาก็ทำตามจุดทูบที่ภูมิเจ้าที่เนี่ยค่ะขอให้เปิดทาง
ขอให้เจ้าหน้าที่เจอหลักฐาน คือความศักดิ์สิทธิ์ของศาลหลักบ้านเนี่ยนะคะ
ชาวกกอกเขาเชื่อมากจริงจริงนาริสก็ไปคุยกับคนในพื้นที่นะ
เขาก็ให้ข้อมูลกันมาเยอะเลยอะค่ะนาริสทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณยาย
อุ่นอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะและยายคำยางอายุเจ็ดสิบ
ทั้งคู่เนี่ยถือเป็นคนเท่าคนแก่ในบ้านกกอกนี่ค่ะ
ก็เล่าให้นาริสฟังว่าเหตุผลที่ชาวบ้านเคารพศรัทธาสารหลักบ้านตรงนี้
กเป็นคนมาทำพิธีให้เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านศาลหลักบ้านนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณทางเข้าใกล้บ้านของน้องชมพู่ค่ะ
ส่วนอีกแปดที่ที่เป็นเสาไม้คูณนะคะแต่ละต้นที่วางไว้ทั่วหมู่บ้านกกอกทุกทิศ
เหตุผลก็คือเป็นการปกป้องหมู่บ้านให้พ้นจากภัยอันตราย ให้พ้นจากพูดผีปีศาจ
ทำให้พูดผีปีศาจเข้ามาในหมู่บ้านไม่ได้ ก็เลยปักเอาไว้รอบหมู่บ้านนะคะ
เขาถึงขั้นบอกว่าอ้าวไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ ชาวบ้านในบ้านกกอกอะ ไม่เคยเลยนะถูกผีเข้า
ไม่เคยเลยนะที่จะมีเรื่องผีปงผีปอบผีอะไรในหมู่บ้านไม่มี
เพราะนี่แหละความศักดิ์สิทธิ์ของเสาหลักบ้านของสารหลักบ้านและเสาไม้คูณ
คุณยายทั้งสองท่านเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าสารหลักบ้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ทุกวันพระชาวบ้านก็จะไปถวายขันห้าจุดทูปเทียนไปขอพรขอโชคขอลาบ
ทุกคนเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์เพราะทุกครั้งที่ขอได้ตามนั้นมีสิ่งดีเข้ามา
คุณยายสองท่านบอกว่าก็ดูยายสิ อายุขนาดนี้แล้วอะ ยังแข็งแรงเลยไม่เจ็บไม่ป่วยเลย
ทั้งสองท่านบอกว่าเทวดาที่อยู่ที่ศาลหลักบ้านให้พรกับยายทุกวัน
ตอนนี้แข็งแรงมากสุขภาพดีมากอายุตั้งเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่กันแล้ว
คุณยายโชว์นะเดี๋ยวดูภาพนะมีคุณยายโชว์แบบยายแข็งแรงขนาดแบบเบ่งกล้ามให้ นฤทธิ์ดูด้วยอะครับ
มันบิดมือบิดขืนได้ สาธุความร้ายขอให้เทพดาหนีความวันดีขอให้เทพ
มาก็เอาอันทูบเทนหนึ่ง

คูณคำคูณค่ะเขาอยู่ดีไม่แห้ง ค่ะ ครับ คุณยายน่ารักมาก
บอกยานแต่แข็งแรง

มีการวิเคราะห์และให้แสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับการทำงานของตำรวจในคดีของน้องชมพู่นะคะ

ยังไม่มีคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิ์บุตร
คณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สภาผู้แทนรัศดรท่านนี้นะคะ
เป็นอดีตผู้กำกับสพลำลูกกาค่ะ
ให้ความเห็นเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ใช้คำว่าตำรวจทำงานผิดขั้นตอนนะคะ ครับ
ทำให้ยังหาตัวคนทำผิดไม่ได้
ก็คือเริ่มตั้งแต่ระดับพนักงานสอบสวน
แพทย์นักวิทยาศาสตร์
ไม่มีอำนาจเต็มในการทำงานรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่งผลให้สำนวนคดีเดินไปในทางที่ผิดค่ะ
ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการที่
สอบสวนในลักษณะของการหว่านแห

เอาตัวชาวบ้านไปสอบปากคำคนละหลายสิบรอบ
ทำให้ชาวบ้านอยู่กันอย่างหวาดระแวง
ว่าตกลงใครฆ่าน้องชมพู่กันแน่
ถ้าไม่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปสั่งการ
ปล่อยให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในพื้นที่
ทำไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
การรวบรวมพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริง
ก็คงไม่มีใครตั้งข้อสงสัย

ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยตามขั้นตอน

ก็คงถูกสรุปไปแล้วว่าเป็นการตายโดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด

ทำให้แพทย์นิติเวศไม่สามารถตรวจยืนยันได้
และไม่พบหลักฐานใดบ่งชี้ว่า
เกิดจากการกระทำความผิดทางอาญา
ฆาตกรรมหรือถูกทำร้ายจนถึงแก่ความตาย
เนื่องจากตรวจไม่พบบาดแผลร่องรอยถูกทำร้าย
ที่ปรากฏตามร่างกายหรือที่เรียกง่ายว่า

กว่าจะมีความชัดเจนในประจักษ์พยานที่ชัดเจน

ผลการชนะสูตรเนี่ยค่ะคือยังไม่ได้สอดคล้องกัน
การชนะสูตรทั้งสองครั้ง
ก็ยังระบุสาเหตุการตายไม่ชัด
ก็ให้หลักฐานว่าเพราะศพเน่า
ทำให้การผ่าชนะสูตรยากลำบากนะคะ

ระบุเอาไว้ว่าไม่มีบาดแผล

ในลักษณะของการถูกทำร้ายจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
แล้วก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ยืนยันอะไรแบบชัดเจนได้อะค่ะ
จากการย้อนแย้งตั้งแต่การทำสำนวนคดีมาจนถึงการชนะสูตรเนี่ยค่ะ
ก็มีแต่ปัญหามีแต่ข้อสงสัยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุธก็เลยบอกว่าส่วนตัวนะคะ
ว่าคดีนี้น่าจะจบลงในลักษณะที่ว่า
น้องชมพู่เดินหลงป่าขึ้นไปเอง
อาจจะถึงแก่ความตายด้วยอาการขาดน้ำ
และยังไม่พบพิรุธใครในชุมชน
รวมถึงคนในครอบครัวของน้องชมพู่ คดีนี้ใครเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดี ที่จะเซ็นสำนวนส่งนะฮะพนักงานอัยการ นะฮะหรือสรุปสำนวน
พลิกศพนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นสำนวน การ คดีอาญานะเป็นสำนวนชันสูตรพลิกศพ เพราะว่า สรุปว่าไม่ทราบสาเหตุในการตาย นะครับ ก็จนกว่าจะมีหลักฐานอะไรก็ค่อยว่าไป

เพราะยังไม่รู้ว่าน้องตายเพราะอะไร
แล้วปัญหาสำคัญคือจะแก้ความเข้าใจผิด
ความรู้สึกของผู้คนที่ไปทางมีคนร้ายทำให้ตายเนี่ยอย่างไร

ก็ทั้งประเทศไปแล้ว

ซึ่งมันผมว่ามันไม่มีความชัดเจนในแง่ความรับผิดชอบ อ่า พรุ่งนี้วันที่หกสิบหก เดี๋ยวติดตามต่อนะฮะความคืบหน้าคดีนี้เราเกาะติดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับค่ะ ใช่